คุณผู้ชมครับสำหรับใครที่จะวางแผนท่องเที่ยวทำกิจกรรมต่าง
เพื่อที่จะสัมผัสลมหนาวทั้งภาคเหนืออีสาน
ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้มาฟังสภาพอากาศกันหน่อยนะครับ

เพราะว่าบางจุดมีโอกาสที่เจอฝน

สังเกตว่าบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

กลุ่มฝนเนี่ยนะครับหายไปเกือบหมดเลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่าลมหนาวอากาศแห้งที่พัดเข้ามาปกกลุ่มนะครับ
ทำให้ฝนส่วนใหญ่นั้นไปอยู่แถวบริเวณมาเลเซียซะส่วนใหญ่นะครับ
จึงทำให้ในบริเวณทางตอนบนภาคเหนืออีสาน
ในช่วงเช้ากับช่วงค่ำก็จะได้เจอกับอากาศเย็น
แต่ว่าในช่วงกลางวันแดดค่อนข้างแรงเป็นพิเศษนะครับ
นี่คือลมหนาวที่มีการแผลลงมานะครับ
บริเวณทางตอนบนของประเทศจีน
ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าจะแผลลงมาแบบนี้ต่อเนื่องไป
จนถึงประมาณสุดสัปดาห์นะครับ

จะมีบทบาทกับพายุหนึ่งลูกตรงนี้นะครับ

ซึ่งพายุลูกนี้ก็จะมีการดูดเอาความชื้นมารวมกันไว้ตรงนี้นะครับ
ก็จะทำให้ความชื้นต่างลอยตัวขึ้นมา

พื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตกภาคกลางฝั่งตะวันตก
ไปถึงในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามัน

แต่หลังจากที่มีลมหนาวมาอีกระลอกหนึ่ง

ซึ่งลมหนาวนี้ในช่วงพฤหัสตอนกลางคืน

ในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทย
จะทำให้อากาศนั้นเย็นลงจากทั้งฝน

นี่คือกระแสลมระดับสูงนะครับ
กิโลเมตรจากพื้นดินจะสังเกตว่า

แบบนี้ก็จะทำให้ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือก่อน

ต้องระวังเรื่องของความแปรปวนสภาพอากาศ
ที่จะเกิดขึ้นได้ในหลายพื้นที่นะครับ

สำหรับใครที่จะวางแผนขึ้นไป

ก็ระวังเรื่องของฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่า
มาถึงบางจุดอาจมีโอกาสเจอลูกเห็บด้วย